เมื่อวานนี้คนเฮกันโดยเฉพาะ
คนที่ตามซื้อเหมือนคุณพิธา
แม่ ยังไม่เป็นนายกเลย
ถ้ามีโอกาสได้เป็นผมว่า
คนคงตามดูทุกรูขุมขน
นี่คนแซวนะเนี่ยขนาดยังไม่ได้เป็นนายก

นะฮะนี่แหละครับหลังจากรู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อเย็นวันนี้
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล โพสต์อินสตาแกรมทันทีเลย
นะครับเป็นรูปถ่ายคู่กับ ลอตเตอรี่สองฉบับ
เลขท้ายสองตัวนั้นหรือคือสามศูนย์ เนี่ยแล้วบอกว่าสามศูนย์ต้องมาขอบคุณคุณป้าที่ลำพูนครับ อืม
ย้อนไปคุณผู้ชม สิบสี่ มิถุนายนจำได้ใช่ไหมคุณพิธาเขาเดินสาย

ไปขอบคุณด้อมส้มที่ลำพูนนี่นี่บรรยากาศที่ลำพูนนะคุณผู้ชม
ที่วัดพระธาตุฮริพุนชัยวรมหาวิหารน่ะ
โอ้โหคนก็แน่นนะครับ
ยังตาเหลือไปเห็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อีกนะครับ
นายพิธาก็เลยชี้ไปที่ลอตเตอรี่
ที่มีเลขลงท้ายสามศูนย์ทำไมอะ

ก็ถ้าได้เป็นนายกนะครับ

โอ้โหคุณป้าคนขายดีใจดีใจ

โอ้โหนี่คือคุณป้าที่ให้โชค ใช่ใช่
ใช่ ผมมาตามตั้งแต่วันนั้นคุณผู้ชม

มีคนมากดไลค์กว่าหนึ่งแสนคน

แพทองทานชินวัฒน์ก็มากดไลค์ด้วย
แล้วมีคนก็มาแสดงความคิดเห็น
อย่างที่น้ำแข็งบอกไปชอบอันนี้มากเลย
ยังไม่ทันเป็นนายกเลยกระตุ้นเศรษฐกิจซะแล้ว
ไอ้ฮิ้วเนี่ยผมเพิ่มเองนะครับ
เอาไปดูคุณยายฉลวยบ้าง
คุณยายฉลวยหรือว่านางพัดศรบุญครอบ

อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ขายให้คุณพิธาน่ะ

แล้วแล้วยายยายหลวยซื้อไว้กี่ฉบับอะ

หกเว้ย โอ้โหสิบหกนะครับ โอ้โห
ได้ไปเท่าไหร่สามหมื่นสอง
นับเป็นโชคใหญ่ครั้งแรก
เพราะว่าที่ผ่านมาเต็มที่ก็ถูกหนึ่งฉบับสองฉบับ
ขณะที่แม่ค้าในตลาดนะครับโอ้โห
อันนี้รวยกันทั้งตลาดนะเนี่ย ซื้อตาม ใช่
ถูกไปทั้งหมดตลาดรวมกัน

รายได้แล้วนะครับยายฉลวยยิ้มไม่หุบเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นแล้วก็บอกว่า
อยากให้นายพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบจริง

ยังหนุ่มยังแน่นและที่สำคัญให้โชคด้วย
ครับผม รถพิธามาพอดีเลย
แล้วป้าก็ลงไปแล้วแกะไอ้แกะแผงหวยเลย
พิธาเขาหยิบมาแล้วก็คนที่มากับเขาอะ

เขาก็เลยเอาเอาตังค์มาให้ป้าสองร้อย

แล้วป้าก็เห็นว่ามีสามสูตรเอาตามพิธาซะหน่อยเนาะวันนี้
เอาไว้สิบหกใบ

พอเออพอพอพอ

คือพอเห็นว่าเลขสามศูนย์ซื้อคนไปแห่ซื้อตาม
ว่าที่นายกคนที่สามสิบเหลือเกิน

พันโทหนุนสันสนาคมท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยืนยันว่าไม่มีการล็อกเลขแน่นอนทุกอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
เพราะมีตัวแทนจากทุกฝ่ายร่วมเป็นคณะกรรมการออกรางวัล
ไม่มีใครหรอกรู้ที่มันจะออกเลขออกล่วงหน้าจะเป็นเลขอะไร
ทุกคนเนี่ยนะครับแล้วก็ทุกเลขเนี่ยก็มีโอกาสถูกจากเลขที่มันออก

เมื่อวานนี้ผมนั่งรอเข้าข่าวเย็นไทยรัฐ
พี่บุ๊กสืบสกุลพันดีหัวหน้าผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ ไทยรัฐทีวี

เบ้นอาปาเช่ให้สัมภาษณ์พี่บุ๊กยืนสัมภาษณ์

พี่บุ๊กไลน์มาบอกว่าฝากบอกน้องเบิร์ตด้วยว่าพอแล้ว

บอกโปร่งใสไม่ใช่แค่ร้อยครับ
พันเปอร์เซ็นต์นี่คุณเบ้นอาเช่การันตีให้แบบ